ในป่าช่วงนี้สัตว์มาชุกชุมกันคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคุณ
มีทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มีพิษไม่มีพิษโอ้โหเยอะแยะเลย
ว่าแต่ว่ามันมาทำอะไรที่ทำให้พวกเราร้องว้าวกันบ้างไปดูค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน หมูป่า ช้างป่า นี่อุ้ยอุ้ย มาทั้งฝูง ก็มาทั้งโขลง แล้ว ก็ยังมีฝูงเก้งก็มาด้วย ช้างช้างช้างช้างช้าง โอ้ โห
นี่คึกคักกันเลยนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ในป่าก็จะดูคึกคักเป็นพิเศษ
แต่ว่าในเมืองบ้านเราในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะดูว่างเปล่าโล่งนิดหนึ่ง
ภาพหาดูยากนะ จริงคุณผู้ชมเนี่ยคึกคักกันมากเลยสำหรับสัตว์ป่าต่างนานานะคะ
ที่บริเวณป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ป่ามรดกโลกแหล่งที่ห้าลำดับที่สองของไทย
ที่นี่เป็นป่ากว้างมากประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติสี่แห่งด้วยกัน
แล้วก็มีเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอีกหนึ่งแห่งนะคะ
ครอบคลุมหกจังหวัดนครราชศรีมาสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วและบุรีรัมย์

จากเมื่อก่อนเป็นป่าที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้ค่ะสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์
ก็ออกหาอาหารกันเดินเล่นทักทายอวดโฉมกันไม่หยุดเลย
เห็นแล้วเนี่ยพวกเรายังร้องวู้ว้าวเลยนะ
มันไม่เคยเห็นเป็นภาพหายากอย่างที่บอกจริง
ช่วงนี้ตามป่าเขาเราจะได้เห็นอีกอย่างหนึ่ง
คือสัตว์ที่หาดูได้ยากถูกไหมคุณชิสา
ถูกต้องค่ะคุณก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา
ให้ธรรมชาติมันได้ฟื้นฟู นะคะ
ทีนี้ไม่ใช่แค่มาเป็นฝูงนะ
มาเป็นคู่ก็มีจ้า เลี้ยงผา เนี่ย

อย่างที่ผมบอกว่าสัตว์ป่าบางชนิดที่หาดูยากวันนี้จะได้เห็นแหละ
เนี่ยเรียงผาที่เขาว่ากันเนี่ยมันเป็นยังไง
มาอยู่ที่ผาเดียวดายแต่มาเป็นคู่น่าอิจฉาเนาะ
แหมไม่ใช่แค่เลี้ยงผาคุณนกเงื้อก็มี

เขาก็กระมุ้งกระมิ้งกันแบบนี้นะ
ไม่หมดค่ะคุณพี่ใหญ่อย่างเสือโครงค่ะ
เสือโครงก็โผล่มาเป็นคู่อีกนะคะ

จราเข้ก็ออกมาเดินหาอาหารแบบชิว
ชิวมีอะไรอีกฮะกระทิงโอ้โหมากมายหลายตัว
เรียกได้ว่าในช่วงวิกฤตโควิดที่มันแพร่ระบาดแบบนี้นะคะ
ถือว่าธรรมชาติมันก็ได้ฟื้นฟูแหละนะ
ป่าเขาลำเนาภัยก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่า
มนุษย์เราอาจจะไม่ได้ไปเหยียบย่ำทำลายอะไรมากมาย
ธรรมชาติก็ฟื้นคืนกลับนะคะ
ก็เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับว่าภาพต่างที่ได้เห็นเนี่ย
เป็นภาพจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งกล้องเอาไว้
รวมถึงเป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่เขาถ่ายมาให้กับเรานะครับ

แต่คนอย่างเรานี่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติได้ฟื้นฟูขึ้นมา
ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ความสวยงามของป่า
มันคืออีกมุมหนึ่งของช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ